หนึ่งนวัตกรรมดีที่มานำเสนอกันนะครับ
เขาผลิตจากวัสดุที่มันเหลือใช้

เขาเรียกสิ่งนี้ว่าถุงบรรเทาทุกข์

ผมเห็นแต่แบบใหญ่เอาไปแจกให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำ
ถุงยังชีพที่มันมีแบบอาหารการกินอะไรต่าง คุณ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้ดูภาพไปพังก่อนนะคุณผู้ชมนะ

ที่โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ
เจ้าหน้าที่แล้วก็จิตอาสาของที่นี่เนี่ย
เขาได้ประดิษฐ์ถุงบรรเทาทุกข์หรือว่าถุงประคบร้อนเย็น

เป็นนวัตกรรมเพื่อสุขภาพที่พัฒนาขึ้นจากเศษผ้าที่ไม่ใช้แล้ว
ก็คือเศษผ้าที่มาประคบเย็นบ้างประคบร้อนบ้าง
แล้วก็แจกให้กับผู้ป่วยแบบนี้แหละครับ
เขาบอกว่าแต่ละปีนะโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก
ต้องจัดซื้อผ้าขนหนูจำนวนมาก
เพื่อใช้ห่อถุงเจลประคบในการดูแลผู้ป่วย
และทุกปีจะมีผ้าที่ใช้อบฆ่าเชื้อเครื่องมือแพทย์

หมดอายุป๊าบเขาก็เอาไปใช้เป็นผ้าคีริ้ว

ทางเจ้าหน้าที่ก็มองว่าเอ๊ะ
เอาไปทำเป็นผ้าขี้ริ้วมันได้ประโยชน์ไม่มาก

เอาเศษผ้าเนี่ยแหละครับมาปักด้วยไข่มุกเม็ดโต

เอามาใช้สำหรับนวดกระตุ้นบริเวณฝ่าเท้า

เพราะมันเป็นปุ่ม

เสร็จปั๊บเอามาแจกจ่ายให้กับคนไข้

ขณะนี้มีผู้มาลงทะเบียนขอรับแล้ว

ในการผลิตจากเศษวัสดุที่เหลือใช้แบบนี้แหละครับ

นี่ปวดเท้าก็ไปไว้ตรงเท้า
ปวดแขนก็มาวางไว้ตรงแขน

หรือถ้าปวดใจมากแล้วก็มาประคบไว้ตรงหัวใจ

ปวดใจเนี่ยนะต้องใช้วิธีอื่นรักษาซะแล้ว
ใบบัวบกอย่างเดียวเลย